วันนี้เป็นวันที่ท่านอ้นและท่านอ่องนะครับโอรส

ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ

หลังจากที่ทั้งสองท่านกลับมาเที่ยวประเทศไทยในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี

นี่ฮะนี่คือคลิปวิดีโอขณะที่ท่านอ่อง
ท่านได้พูดถึงความตั้งใจที่กลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
แรงบันดาลใจของผม ให้ผมเป็นนักเรียนที่ดี ตอนผมสอบตอนผมไล่เนี่ยผมก็กราบท่านผมมีรูปท่าน อยู่ในห้องนอนของผมตอนผมเป็นนักเรียนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์แพทย์ที่อเมริกา ผมก็บอกนักเรียนของผมว่าเนี่ยเราทุกคนต้องหาแรงบันดาลใจของเรานะครับ และพระราชบิดาเป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับ
ให้หมอให้แพทย์ให้ประเทศของเรามีหมอที่ดีนะครับ

แล้วก็ผมก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ทางด้านการแพทย์ให้นักศึกษาของผม
เพราะว่าเนี่ย เราจะได้มีหมอที่ดีในอนาคตที่ ที่ดูแลคนไข้ของเราได้นะครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ให้สัมภาษณ์แล้วก็โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
ปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ โรงพยาบาลศิริราชนะครับที่กรุงเทพนะครับ
พร้อมกับท่านอ้นนะฮะ ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พี่ชายช่วงสายวันนี้นะครับสายเมื่อวานนี้นะครับ
จากนั้นทั้งสองท่านก็เข้าไปกราบสักการะพระราชานุสาวรีย์พระสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในอาคารศิริราช หนึ่งร้อยปี
ท่านยืนยันว่ารถไฟฟ้าของกรุงเทพสบายกว่านะฮะ นี่นะครับ
จากนั้นท่านอ้นก็โพสต์รูปถ่าย เมื่อวานนี้นะครับ

กำลังนั่งทานผัดไทยอย่างอเด็ดอร่อยยามดึก
บอกว่าเป็นการสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย
นี่ฮะซึ่งก็โอ้โหได้สัมผัสอย่างหลากหลายมาก
รอบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่กลับมาประเทศไทยนะครับ
เพราะก่อนหน้าท่านอ้นก็เดินทางไปเที่ยวที่ถนนเยาวราชนะฮะ
ไปเที่ยวโบราณสถานที่พระนครศรียุธยานะครับ
ได้ไปติดตามการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตตามวิถีพุทธทำบุญไหว้พระปล่อยปลา
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กยากไร้ท่านอ้วนบอกว่าจะนำขนบธรรมเนียมอันดีงามของคนไทย
เผยแพร่ต่ออีกด้วยนะครับ วันนี้สื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ
ช่วงค่ำวันนี้นะครับก็ไป รอท่านอ้นกับท่านอ่องอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ
หลังจากทราบกำหนดการว่าท่านจะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาด้วยสายการบิน เอมิเรตส์นะครับ
ในเวลาประมาณสองนาฬิกาที่เครื่องขึ้นนะฮะคาดว่าจะมีประชาชนมารอส่งกันนะครับ
ตามกำหนดบอกว่าจะมาเช็คอินกันก็สักประมาณห้าทุ่มนะฮะแต่ดูเหมือนว่าจะจะมาถึงสนามบินแล้วหรืออย่างไร
หรือว่าได้ทานผัดไทยส่งท้ายด้วยใช่ไหม ทานสิคะเพราะว่าทีมไทยรัฐเนี่ยเอาไปส่งให้ท่านค่ะ
มีท่านอ้นเนี่ยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ตอนเวลาประมาณ สามทุ่มสามสิบหก นาที
ท่านโพสต์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาไทยด้วยบอกว่าพี่ๆจากไทยรัฐเอาผัดไทยมาส่ง
ซึ่งคุณผู้ชมลองดูในภาพนะคะ พี่ผู้หญิงทั้งสี่ท่านเนี่ยที่อยู่ข้างๆท่านอ้น
เป็นทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะหน้าสตรีแล้วก็หน้าเศรษฐกิจนะคะ
ตั้งใจนำผัดไทยไปมอบให้กับท่านอ้นค่ะก่อนที่ท่านจะขึ้นเครื่องในคืนนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งเอาจริงย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หนึ่งวันเนี่ยเราเห็นภาพไปแล้วเมื่อสักครู่ที่พี่อุ๋ยบอก
ท่านอ้นเนี่ยโพสต์ภาพนั่งกินผัดไทยอร่อยๆแต่อันนั้น น่ะ มีข้อความบอกไว้ด้วยไง ว่า พี่ๆมา จากไทยรัฐเอาเอา
ดึกแล้วยังนั่งกินผัดไทยอยู่แต่จะอร่อยกว่านี้เนี่ยค่ะ
ถ้าเผื่อไทยรัฐมาส่งไม่มีใครมาเบรก
เดี๋ยวชมคลิปตรงนี้หน่อยนะฮะ

จริงวันนี้มีมีพี่ๆมาจากไทยรัฐเอา เอาผัดไทยมาให้ เดี๋ยวก็กำลังจะออกจากเมืองไทยไปแล้วเนี่ย
ก็มาทันเวลาพอดีเลย ถ้าเกิดสายไปอีกชั่วโมงหนึ่งไม่ได้เจอแล้วเนี่ย
ครัว อัปสรค่ะครัวอัปสร

ไกลค่ะไกลมาก ใกล้ๆออฟฟิศไทยรัฐ อ๋อแม้ไปซื้ออันที่ง่ายที่สุด

ฉันถามคุณก่อนนะ อืม

คิดถึงผัดไทยต้องกลับมาอีกใช่ไหมคะ ใช่

ผัดไทยนี่เป็นเมนูที่ตอนเด็กๆได้ทาน ก็ทานบ้าง
ครับก็ทานบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าทานเป็นประจำ

ด้วย ว่า โอ้ชื่นใจ
เลย อ่าผัดไทยจาก

ท่านอ่องก็เดินทางกลับสหรัฐนะฮะ